ที่คุณอริยาเกริ่นไปเรื่องของพญาวัว
เดี๋ยวจะได้เห็นลักษณะของพญาวัวครบตามตำราโบราณ
ใช่คือเขาบอกเขามีลักษณะเด่นเจ็ดอย่าง
แต่ก่อนที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูพญาวัว
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่ก่อนค่ะ
พาไปดูขบวนแห่ลูกแก้ว
แล้วเดี๋ยวนับจำนวนคือหลายคนนับจำนวนไงว่ามีหมากี่ตัว

โอ้โห สวยงามอลังการแต่ม้ากี่ตัวเนี่ยนับไม่หวาดไม่ไหวฮะ เดี๋ยวบอกค่ะ

นี่คือโครงการบรรพชาอุปสมบท
ศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า

แล้วก็มีขบวนแห่ลูกแก้วแต่งกายในชุดเจ้าชายน้อย

แล้วก็เต้นไปตามจังหวะเสียงปีเสียงกลอง
แห่ไปตามชุมชนต่างค่ะ
แล้วชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นก็ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญ
แล้วก็ชมความสวยงามของขบวนแห่ลูกแก้วนะคะ
ซึ่งเป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
จากอนุสวรีสามกษัตริย์ไปยังวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
แล้วก็จากหน้าห้างเมย่าไปตามถนนวัฒนธรรม
สู่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงนะคะ
แถวกลางเมืองใกล้มชใกล้ดอยสุเทพเลยนะฮะ
แล้วดูสิเห็นไหมตลอดสองข้างทางเลยคุณสืบสกุล
คือประชาชนก็สนใจนักท่องเที่ยวก็สนใจ
ขบวนแห่ลูกแก้วเนี่ยมีมากถึงหกสิบเก้ารูป
เป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวล้านนาในอดีต
ซึ่งปัจจุบันก็ได้เลือนหายไปแล้วก็มีการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ
แล้วเมื่อช่วงเช้าก็มีพิธีบรรพชาที่วัดเจ็ดยอดด้วย

อ้าวอยากเห็นพญาวัวแล้วคุณ

เดี๋ยวพาไปดูพญาวัวที่สุรินทร์กันหน่อยค่ะ

ใช่ตัวนี้แหละเป็นพญาวัวอายุสิบห้าวันเองนะคุณ

นี่ค่ะเจ้าของเนี่ยคือนายสมจิตบุตรดีอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบห้า
ที่หมู่สิบเอ็ดอำเภอรัตนบุรีที่สุรินทร์
เป็นอดีตนักมวยชื่อดังระดับประเทศ

แล้วก็บอกว่าลูกวัวตัวที่คุณผู้ชมดูอยู่นี่แหละ

เพราะว่าพญาวัวมีลักษณะพิเศษ
เป็นลักษณะเด่นเจ็ดประการตามตำราโบราณ

เป็นรูปใบโพสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะคะ
แล้วก็เห็นไหมกำไรขาหรือว่าข้อเท้าเป็นสีขาวทั้งสี่ขาเลย
เขาก็เรียกเหมือนเป็นกำไรเป็นถุงเท้าเลยพวกนี้นะ

ปากคาบแก้วริมฝีปากล่างสีขาวเผือก
คือปากคาบแก้วคือเหมือนแต้มขาว

ใช่แล้วก็กีบเท้าทั้งสี่ขาเนี่ยขาวเผือก
ทีนี้ซูมไปดูในตาหน่อย
เขาบอกว่าในตาเนี่ยเป็นตาประกายสีฟ้าค่ะคุณ
ส่วนสะโพกข้างก็สีด่าง

ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องด่างทั้งสองข้าง
แล้วลักษณะหางก็คือหางดอกหรือว่าหางมีสีขาวนั่นเอง
หางดอกคือมีหางเป็นผู้หางดอกแบบนี้เขาว่า

ใช่ค่ะนี่คือตามตำราโบราณเลยเจ็ดประการลักษณะเด่น
แล้วนายสมจิตเจ้าของเนี่ยนะบอกว่าลูกวัวตัวนี้
เป็นลูกวัวเพศเมียคลอดเมื่อคืนวันที่หนึ่งธันวาคม
ตอนแรกก็ยังคิดอยู่เลยมันคงเป็นวัวด่างธรรมดาหรือเปล่า
แต่พอมาเปิดตำราสังเกตดูโอ้โหลูกวัวตัวนี้พิเศษกว่าลูกวัวตัวอื่น
เป็นพญาวัวถือว่าโชคดีมาก
ยิ่งโตนะยิ่งเห็นชัดนะด่างต่างแล้วก็ลักษณะเด่นต่างเลยนะฮะ
แล้วทีนี้ลูกของคุณลุงสมจิตก็เลยถ่ายรูปไงลงโซเชียลเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
มีคนติดต่อมาเอาจากสุโขทัยจะขอซื้อลูกวัวตัวนี้
ขอซื้อห้าแสนได้ไหมลุงสมจิตแต่ไม่ขายค่ะ
เพราะว่าลุงสมจิตบอกว่ายังไงก็จะเลี้ยงลูกวัวตัวนี้
จนกว่ามันจะตายจากกันไป
คือแบบนี้ถ้าเป็นความเชื่อนะคุณนะ
เขาบอกว่าถ้ามีพญาวัวออกมาหรือบ้านใดมีวัวหรือควาย
ตกลูกเป็นพญาวัวพญาควาย
จะเป็นสัตว์ให้คุณกับเจ้าของต้องเลี้ยงจนกว่าจะตายจากกัน
เมื่อตายแล้วต้องถลกเอาหนังและเขาไปถวายวัด
เพื่อใช้หุ้มกลองเพลเอาหนังไปใช้หุ้มกลองที่วัด
หรือไม่ก็ต้องเก็บเขาไว้ที่บ้าน
เขาบอกว่าจะเกิดมาให้โชคให้ลาบนะ
ห้ามซื้อขายห้ามกินเนื้อแต่สามารถใช้แรงงานได้
เขาขายกันสมมุติถ้ามีคนจะขายจริง

ลุงสมจิตเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ขายแพงเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
นี่ดิฉันก็เพิ่งได้เห็นนี่แหละว่าอ๋อตามตำราโบราณเป็นแบบนี้

ตั้งชื่อว่าน้องโพขาวหรือว่านางพญาโพขาว
แหมตอนที่ลูกชายลุงสมจิตโพสต์ลงโซเชียล
มีคนจากสุโขทัยมาติดต่อขอซื้อใช่ไหม
แต่ตอนนี้ออกข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีเนี่ย
คงมีคนแห่ไปที่บ้านลุงสมจิตไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
ลุงบอกว่าใจเย็นไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาขูดไม่ต้องมาขออะไร
ลุงฝากบอกผ่านทางข่าวเที่ยงไทยรัฐเลยละกัน
เพราะว่าหลายคนอยากรู้ว่าเวลาของน้องโพขาวที่ตกฟากเนี่ย
กี่โมง สี่ทุ่มยี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม อ่ากี่โมงฮะ เลขสวยนะ
๒๒๒๐นาทีใช่ค่ะ
บ้านเลขที่ลุงอะไรอีกนะขออีกทีนึงขออีกทีนึง
บ้านเลขที่ลุงห้าสิบห้าหมู่สิบเอ็ดค่ะ
เกิดวันที่หนึ่งธันวาคมนะสำหรับเจ้าพญาวัวตัวนี้
ส่วนถ้าเป็นพญาควายก็ลักษณะจะคล้ายกัน
มีด่างมีอะไรเหมือนกันปากคาบแก้วอะไรเหมือนกัน

เขาจะมีเขาที่ยาวแล้วก็งงสวยงาม
อันนี้คือพญาวัวพญาควายตามความเชื่อนะครับ